นี้ค่ะอันนี้เนี่ยไปเที่ยวงานวัดกับเพื่อน
คือน้องวัยสิบห้าไปกับแก๊งเพื่อน

ฝั่งนู้นน่ะมีดไม้ปืนมีครบค่ะ
เพราะฉะนั้นคนเจ็บสองคนน้องสิบห้าเนี่ย
โดนทั้งยิงขาโดนทั้งแทงตรงอก

ทำไมถึงจะต้องเอาอาวุธไปเยอะขนาดนี้ด้วยคุณผู้ชม

ตามแก๊งที่ก่อเหตุมาดำเนินคดี
ตรงนี้คือชุมชนเห็งที่ตำบลอ้อมน้อยที่กระทุ่มแบนสมุทรสาครค่ะ

มอเตอร์ไซค์ล้มเจอรอยเลือด
คนเจ็บเนี่ยอายุสิบห้าทั้งสองคนน่ะ
คนนึงนะโดนยิงที่ขาขวา
แล้วก็โดนฟันที่อกด้วยโดนฟันที่กลางหลังด้วย

ส่วนวัยรุ่นวัยสิบห้าอีกคนนึงก็โดนยิงได้รับบาดเจ็บค่ะ
นำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้วทั้งสองคน
ตำรวจก็ไปตรวจสอบนะเจอเป็นปลอกกระสุนตกอยู่สองปลอก
แล้วก็เจอกระสุนปืนอีกสองหัว
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นสักตีสองกว่าของเมื่อวันที่เก้าอะค่ะ
นักข่าวของเราได้ภาพมา
ภาพคืนวันที่เกิดเหตุช่วงประมาณสักเที่ยงคืน
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนี่ค่ะเห็นไหมมอเตอร์ไซค์ที่มาเนี่ย
กลุ่มวัยรุ่นตรงนี้ค่ะเขาอยู่กันแบบเป็นสิบเลยนะ
เขามาดักจอดมอเตอร์ไซค์ดักรออยู่
แล้วแต่ละคนเนี่ยปืนมีดไม้มีอาวุธกันด้วย

ใช่แล้วเดี๋ยวดูกล้องวงจรปิดอีกตัวหนึ่งค่ะ
อีกตัวนึงเนี่ยคือกลุ่มวัยรุ่นมาแล้วมาแล้ว
ขี่รถมา ทีนี้ กลุ่มที่เขาดักรอเนี่ย อืม

พี่เบิร์ตรู้ป่ะคนถือปืนมีอยู่สองคนที่มีปืนนะ
ทีนี้มันไม่ใช่แค่ปืนไง
ไม้ที่มีก็เอามาฟันเอามาตีด้วยมอเตอร์ไซค์ล้ม

แก๊งสิบกว่าคนที่ดักรออยู่เนี่ยก็กรูไปทำร้ายค่ะ
แล้วก็มีการเอามีดฟันเอาไม้ตีกันอยู่สักพักหนึ่ง
หลังจากนั้นไปฟันมอเตอร์ไซค์ที่มันล้มเนี่ย
กล้องตรงนี้เป็นมุมเหมือนกับสามแยกหรือออกมาจากปากซอยเนี่ยนะ
ได้เห็นภาพเหตุการณ์แล้วรถชาวบ้านผ่านไปผ่านมานะ
ไม่มีใครกล้าลงมาช่วยหรอกคือมองไปแล้วก็แบบเฮ้ย
พวกนี้มันมีทั้งมันมีอาวุธเยอะว่ะ
ลงไปแล้วเดี๋ยวโดนแน่เลยชาวบ้านเขาเห็นแบบนั้นนะคะ
ไม่ได้ลงไปช่วยก็จริงแต่รีบโทรบอกตำรวจเลย
ให้ตำรวจช่วยมาตรวจสอบหน่อยเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
แล้วถามจากน้องคนเจ็บน้องวัยสิบห้าที่โดนยิงขา
น้องเขาเล่าแบบนี้ว่าคืนวันนั้นน่ะนะนี่นี่โดนยิงเห็นไหมสองสอง
จุดน้องบอกว่าผมกับเพื่อนประมาณสักเก้าคน
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับจากเที่ยวงานวัดไร่ขิง
พอมาถึงจุดตรงนี้ผมเห็นแล้วแบบอยู่กันเป็นกลุ่มอะ
กว่าคนแล้วจู่มายิงใส่กระสุนมันโดนขาผม
จนมอเตอร์ไซค์ผมล้มแล้วพอมอเตอร์ไซค์ผมล้มผมเพลี่ยงพล้ำแล้วไง

น้องบอกว่าผมไม่เคยรู้จักพวกนั้นมาก่อนนะ
แต่คุณผู้ชมฟังนะน้องเขาบอกว่าไม่รู้จัก

แต่ก่อนหน้านี้ฝ่ายนั้นน่ะ
เคยพยายามจะทำร้ายกลุ่มผมมาแล้ว อ้าว อ่า

ใช่เนี่ยส่งข้อความเหมือนกับนัดให้มาหา
ท้าเนี่ยเล่นเปล่า มาติตอนนี้ ใช่เล่น

เล่นเปล่าเนี่ยมาดิตอนนี้เลย

โอ้โหนี่ขนาดนี้
และท้ายที่สุดน้องมาโดนยิงโดนฟันโดนตีอะค่ะ

เยอะสิบกว่าคนได้ครับ

ยิงแล้วยิงใครบ้าง ยิง

แล้วเขาว่าไงครับเขาว่า เขาเหมือน

ไม่ต้องรู้จักกันคุณผู้ชม โอ้โห

ลักษณะลักษณะช่องแชทเหมือนว่า

เอาไอ้ท่อนซูมอะอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะ
คุณสามารถโทรหา

เนี่ยแต่ทีนี้พอพอเห็นข้อความแบบนี้

แต่มีการทักมาเหมือนกับท้ากัน

อ๋ออันนี้กูส่งโลให้แล้ว

อยู่ตรงไหนใจเปล่ามาเลย

อ้าว ไม่ออกไม่เล่นแล้ว

เนี่ยนั่นน่ะสิแต่น้องเขาบอกไม่รู้จัก

หลักฐานจากพวกอะไรแชทต่างเหล่านี้

จับกลุ่มผู้ก่อเหตุนะมาได้แล้วประมาณสิบกว่าคน

ไปในเมืองหมู่บ้านโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนะคะ

ไม่รู้จักกันไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อน

ไอ้จะยอมรับว่าอ๋อผมเคยต่อยกันมาก่อน
มีหนึ่งมีหนึ่งคดีจากสิบ

หรือดีไม่ดีอาจจะเคยมีเรื่องกันแต่ว่าลืมไปแล้ว